ส่วนคนบันเทิงเองก็ยังคงเดินหน้าทำความดีแล้วก็เป็นจิตอาสากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็ยังคงเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงอย่างพีทพัชระก็เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวจิราธิวัฒน์ด้วยค่ะ
นักแสดงวัยรุ่นชื่อดังพีทพัชรจิราธิวัฒน์ก็เดินทางมาที่บริเวณพระบรมมหาราชวังพร้อมกับครอบครัว
เพื่อร่วมลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
ขออภัยค่ะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงงานเพื่อประสบกนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน รวมถึงยังนำของใช้จำเป็นมาแจกให้กับ
ประชาชนที่เดินทางมายังพระบรมมหาราชวังด้วย เราอาจจะไม่ได้ทำเยอะมากเท่าไหร่ เพราะคนเยอะมากแล้วก็เราอย่างน้อยอย่างน้อยเราก็ได้มาลงมือทำอะไรบางอย่างที่มันดีอะฮะคือถึงแม้จะนิดนึงแต่ก็แต่ก็มีก็อย่างน้อยเราก็ดีใจที่ได้เห็นคนที่ได้เขามีความสุขทุกสิ่งที่ท่านทำทำให้คนไทยทุกคนมีวันนี้ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มไหนคือผมก็ซาบซึ้งมาก ในในในสิ่งที่ท่านทำแม้ว่าเราจะเองจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง
แต่ว่าเราได้รับผลกระทบโดยรวมในแง่ของทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างที่ท่านทำ
อย่างฝนหลวงเราจะไม่ใช่เกษตรกรเราจะไม่ได้เกี่ยวข้องได้เห็นจริง
แต่อย่างน้อยมันผ่านมาคือเราได้มีอาหารกิน
ในยามที่ประเทศเราประสบภัยแล้งเราอย่างน้อยเรายังมี อาหารอยู่

และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราโชคดีมาก
จากนี้ยังมีคนบันเทิงอีกหลายคนเลยนะคะ
ที่มาร่วมกันเป็นจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง
อย่างแฮกชวนชื่นนักแสดงตลก

ดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวก

ที่มาต่อแถวลงนามแสดงความอาลัย

ตั้งใจมาเดินแจกน้ำให้กับประชาชน
ที่บริเวณท้องสนามหลวงด้วยเช่นกัน มาใน กลุ่มที่มาช่วยของทางทางกรมตำรวจเขาครับสำนักงานตำรวจ แล้วก็มาช่วยแจกอาหารแจกขนมทีนี้พอดีว่าพอแจกอาหารเสร็จแล้วเนี่ยมันหมดแล้วภายในเวลาอันสั้น ก็เลยแบบพอหมดแล้วแล้วทำไงเราก็เลยไปช่วยบูธอื่นแล้วครับตอนนี้ไปช่วยบูธกรมการการประปานครหลวงมั้งรู้สึกเป็นการ
ปลาแล้วก็แจกน้ำแล้วก็แจกพวกผ้าเย็นอะไรแบบนี้ครับทำอะไรก็ได้ผมว่ามันเป็นวันที่ ที่เราได้ช่วยเหลือจริงๆ